ค่ะเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องประชาชนแฟนเพลงชาวสุพรรณบุรี
รวมไปถึงศิลปินลูกทุ่งมากมายนะคะร่วมขบวนแห่พาร่างพ่อวัยพฤษ
สุพรรณกลับบ้านหลังจากที่เสร็จสิ้นงานสวดพระอภิษฐรรมครบเก้าวัน
ขณะที่นักเสี่ยงโชคก็พากันซื้อเลขลอตเตอรี่ดังที่มีความเกี่ยวข้องกับพ่อวัยพฤษกันเกลี้ยงแผงเลยค่ะ
ค่ะโดยพิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะคะได้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
และถวายพัฒนาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งก็มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัด
พี่น้องประชาชนรวมถึงเหล่าศิลปินอาทิแม่ขวัญจิตศรีประจันออสโฟเอสโอบะเสียงเหน่อ
สิริโชคสอนสุพรรณเดินทางมาร่วมงานด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีพิธีเคลื่อนย้ายร่างพ่อวัยพฤษกลับสู่บ้านเกิดพร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลนะคะ
ก่อนจะเริ่มขบวนเคลื่อนร่างในช่วงบ่ายเดินเท้าประมาณห้าร้อยเมตร
กลับมาที่บ้านเลขที่ แปดสิบห้า หมู่สอง บ้านคุ้มวังใต้ ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอบางปะม้า
แล้วก็เก็บไว้หนึ่งร้อยวันเพื่อรอหมายพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ขณะที่แฟนนักเสี่ยงโชคก็พากันดูตัวเลขดังที่เกี่ยวข้องกับพ่อวัยพฤษ
เลขทะเบียนรถบรรทุกร่างนะคะ
หรือจะเป็นเลขอายุนะคะพ่อวัยพฤษอายุเก้าสิบเจ็ดแล้ว

ปรากฏนะคะว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธี
แฟนเพลงหลายคนต่างพากันไปหาซื้อเลขเหล่านี้
เกลี้ยงแผงกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม

ค่ะ ว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ